ที่นี่มีของปลอมระบาด
ไม่ใช่ลอตเตอรี่แต่เป็นธนบัตรเลย

ปลอมเลยค่ะแล้วระบาดในที่นี้เนี่ย
นอกจากจะมีพ่อค้าแม่ค้าถูกจับจ่ายซื้อของด้วยแบงค์ปลอมแล้วนะ

เอาสายลับไปล่อซื้อได้มาทั้งคน

คนขายเนี่ยเป็นชายสูงวัยอายุเจ็ดสิบปีค่ะ
เนี่ยก็ไปรวบกันถึงบ้านเลยนะคะ
เพราะว่าตำรวจเนี่ยเขาเอาธนบัตรจริงที่จะเอาไปล่อซื้อ
ลงทะเบียนตัวเลขเอาไว้หมดแล้ว
ที่เจอแบงค์ปลอมกันระบาดเยอะมากพ่อค้าแม่ค้านี่บ่นอุบเลยนะคะ
สุดท้ายตำรวจภูทรกาลสินก็เลยต้องลงพื้นที่ติดตามจนรู้ว่ามีชายในพื้นที่อำเภอห้วยเม็กเนี่ย
เอาแบงค์ปลอมมาขายก็เลยตัดสินใจล่อซื้อ
ผู้ชายที่ว่าคือนายนรงภูคมาอายุเจ็ดสิบปีเป็นชาวอุดรธานีค่ะ
จับได้ที่บ้านเลขที่สองเก้าห้าที่ตำบลห้วยเม็กนี่แหละ
ได้ของกลางเป็นแบงค์ปลอมราคา หนึ่งพัน บาทเนี่ยสิบใบ
แล้วก็มีแบงค์จริงนะคะหนึ่งพันบาทสามใบ
แบงค์จริงราคาหนึ่งร้อยบาทอีกห้าใบ
แล้วก็มีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องด้วย
นายนรงผู้ต้องหายอมรับสารภาพค่ะว่า
เงินที่พบเนี่ยก็มาจากการขายแบงค์ปลอมนี่แหละตำรวจก็เลยยึดเอาไว้เป็นของกลางนะคะ
พลตำรวจตรีสมนึกมิควานผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาลสินบอกว่า
เขาสืบทราบมาว่านายนรงคนนี้มีพฤติการลักลอบนำเอาแบงค์ปลอมไปซื้อสินค้าในพื้นที่อำเภอห้วยเม็ก
แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง ก็เลยมีการส่งเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน วางแผนจับกลุ่มค่ะ
ก็อย่างที่บอกเขาขายนะคุณแบงค์ปลอมราคา หนึ่งพัน บาท สิบ ใบ
มูลค่าก็คือหนึ่งหมื่นบาทใช่ไหมเอามาขายให้กับสายลับเนี่ยในราคาสามพันบาท
โอ้โห คุณจ่ายเงินจริงไปสามพันคุณได้แบงค์ปลอมมาสิบใบ
สิบก็ได้เท่ากับหนึ่งหมื่นนะคะ พอหลังจากที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเสร็จปุ๊บ
เจ้าหน้าที่ก็แสดงตัวจับกลุ่มทันทีเลย ส่วนประเด็นที่ว่าเขาจะทำคนเดียว

เจ้าหน้าที่จะต้องสืบสวนแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐาน

ฝากเตือนประชาชนแบบนี้ก็แล้วกันค่ะ
ใครที่ต้องทำมาค้าขายนะคะ
หรือว่าต้องรับธนบัตรจากคนอื่นรับเงินจากคนอื่น
สังเกตดูให้ดีเอาง่ายก่อนเลย
ธนบัตรก็คือสีของแบงค์กับเนื้อกระดาษของแบงค์เนี่ย
มันจะต่างกับของจริงลองดูเห็นไหมคะ
ของปลอมมันจะออกอมแดง

สัมผัสเนื้อสัมผัสก็จะต่างกันสีก็จะต่างกัน
ลายน้ำส่องดูก็จะรู้เลยว่ามีหรือว่าไม่มีนะคะ
แล้วก็เอาง่ายที่สุดเลยนะคะเหมือนสลากเลยค่ะ

ถ้าปลอมร้อยทั้งร้อยยังไงก็ลอกนะคะ
ก็ป้องกันกลุ่มมิจฉาชีพจะกลับมาเกาะเหตุแบบนี้

ช่วงนี้ของปลอมระบาดหนักครับ
ลอตเตอรี่ทั้งแบงค์ใช่ไหม